ก็คิดว่าอยู่ที่นั่นพูดได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์
อยู่ที่นี่พูดได้ถึงแปดสิบห้า

ว่าถ้า มีผ่านรอบคัดเลือกแล้วรอบต่อไปไม่ลงเนี่ย

บางบางเรื่องของเราเนี่ยไม่อยากออกข่าว
พอออกข่าวไปแล้วเนี่ย เราไม่อยากให้กระทบกับความรู้สึกของแฟนคลับที่เขาเชียร์ตลอด
พูดได้ใช่ไหมเพราะว่าที่ ที่จีนก็เห็นสัมภาษณ์
บอกว่ายังพูดไม่ได้นะตอนนั้น
เจอทั้ง ทั้งพี่เล็กพี่ใหญ่นะครับ
คงต้องคุยเรื่องของกรีฑานั่นแหละแล้วเราคงจะต้องมองภาพถึ
นะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงอนาคตว่าจะต้องแก้ไขกันยังไงเนี่ย พูดได้ใช่ไหมเพราะว่าที่ ที่จีนก็เห็นสัมภาษณ์บอกว่า
ยังพูดไม่ได้นะตอนนั้นตอนที่ทัวร์นาเมนต์มันกำลังแข่งขันกันอยู่

มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างตั้งแต่ก่อนไปแล้ว
ครับก็คิดว่าอยู่ที่นั่นพูดได้ไม่เกิน

มีอาการตึงมาก สังเกตว่าจากการวิ่ง สองร้อย วันถัดไป รอบคัดเลือก วิ่งเกือบไม่ได้แล้ว
คือวิวเองก็เป็นเด็กฉลาดนะฮะ วิ่งไม่ได้เขาจะไม่ฝืน เขาจะหารือกับโค้ช
นะว่าเขามีอาการอย่างนี้ นะอันนั้นก็เป็นที่มาว่าจะทำยังไงไม่ให้บิวบาดเจ็บ
เพื่อให้ได้ไปต่อในรายการ ต่อไป ไปต่อรายการอื่นนะฮะ
แล้วก็ส่วนไปต่อรายการอื่นนั้นเนี่ยมันเป็นเทคนิค
เพราะว่ากติกามันรัดกุมมากมันว่าถ้า มีผ่านรอบคัดเลือกแล้วรอบต่อไปไม่ลงเนี่ย
ก็จะถูกตัดสิทธิ์ทั้งหมด รายการที่เหลือทั้งหมด อันนี้เป็นกติกาของกีฬาเข้าใจ ครับ
คือคือ save ไว้เพื่อมองไปถึงสี่คูณหนึ่งร้อยซึ่งจริงๆอะมันเป็นเป้าหมายหลักของทั้งนักกีฬาและสมาคม
ว่าถ้าเลือก ถ้าเลือกได้ในสถานการณ์ที่เกิดมีอาการบาดเจ็บอะไรก็ตามเนี่ย ใช่
ทุกคนจะไปมุ่งเป้าที่สี่คูณร้อยเพื่อ เพื่อสำเร็จร่วมกัน อ่ามองอย่างนั้น ใช่เป็นหลักใช่
แต่บิวเนี่ยคือเจ็บมาก่อนที่ที่เราพูดกันใช่ไหมว่า
ตั้งแต่ชิงแชมป์เอเชียก็วิ่งได้ไม่เต็มหมดแล้วนี่
คือคืออย่างนี้นะฮะ วิวเนี่ยตอนชิงแชมป์เอเชียความพร้อม
ซึ่ง จากอาการบาดเจ็บอันเก่าๆที่เป็นมาก็ค่อยฟื้นมา
เราต้องให้ให้เวลาในการฟื้นตัว
งั้นในชิงแชมป์เอเชียลงเฉพาะสิบร้อยสองเที่ยว
แล้วก็รอบชิงนะสังเกตไหมว่าวิ่งมาสูสีพอ ยี่สิบหลังก็ฉีกหนีออกมา
สั่งเขาว่า บิลระวังอย่าให้เจ็บนะ increasing speed นะ
เขาก็เร่งความเร็วขึ้นมา แต่เขาฉลาดเด็กคนนี้ฉลาดนะ
ก็ทำตามที่ได้คุยกันไว้นะเราดูในวิดีโอที่เราจะได้ว่ายี่สิบหลังเริ่มฉีกออกไป

มันหายไปแล้ว แต่ก็มีอาการที่หลัง

หลังย่อ เพราะไปแข่งกีฬาระดับนักเรียนนะวิ่งไล่ไม้สี่เขาทิ้งเดียววิ่งไล่จนกว่าเข้าเส้น
ซึ่งอันนี้มันเป็นอุบัติเหตุระหว่างแข่งขันนะฮะก็โอเค ก็ต้องให้เวลา
ให้เวลาในการพัฒนาการบาดเจ็บของเขา
แต่ในมุมว่าเด็กต้องไปก็เพราะว่ามันก็เป็นความหวังนะ
คือเรา บางบางเรื่องเราเนี่ยไม่อยากออกข่าว
พอออกข่าวไปแล้วเนี่ย เออ
เราไม่อยากให้กระทบกับความรู้สึกของแฟนคลับที่เขาเชียร์ตลอด
และไม่ได้แข่งเขาเนี่ยทุกคนตั้งใจนะ
ก่อนเดินทางอาทิตย์นึง

หลังจากไปแข่งที่กาญจนบุรีกลับมา

ความพร้อมมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ
นอนอยู่ หกเจ็ดวัน นอนอยู่เจ็ดวันที่เปาโลนี่แหละครับ
นอนเพื่อจะต้องต้องลุ้นว่าจะหายโควิดไหม

เกล็ด เลือดต่ำ เป็น ไข้เลือดออก

คือบางครั้งเนี่ยเอ่อ

วิ่งรอบรองชนะเลิศ สิบจุดหนึ่งหก

แต่ว่าถ้าตอนถ่ายทอดรู้สึกว่าน่าจะไม่เห็นนะ
มันต้องมันต้องมันต้องในในสนาม ใช่

ก็คือตอนที่เราเข้าหลังไปแล้วเนี่ย

สอระสอระอาจผ่อนแต่ว่าไอ้คนที่ตามหลังมามันต้องใส่สุด

อ่าซึ่งเสร็จปุ๊บก็ ชน ชนตรงไหนตรงช่วงกระแทก
ไหนครับ โหรอ เนี่ยสะโพก แต่

มีมีอาการปวดร้าวนะ

ถ้ามันก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่

กังวลนะฮะ นั้นใน

ความกังวล ตรงนี้ป่วยตรงนี้เจ็บเนี่ย ทำให้การทำเช็คมากการผิดพลาด
อ่าเข้าใจครับแต่ละไม้มันก็มันก็ห่วงซึ่งกันและกันแหละ อืม อ่าห่วง

ได้พูดคุยกับสารอัดเนี่ย เนี่ยตอนกลับมาแล้วเนี่ย
ก็บอก ไม่ต้องห่วงนะครับพวกผมจะเอาใหม่อีกรอบหนึ่งสู้กับมัน
และช่วยเด็กทุกคนจะมั่นใจครับว่า จีนไทยญี่ปุ่นเนี่ย
มันไม่ได้แพ้กันชนะกันง่ายๆหรอกแต่เราเชื่อมั่นเราน่าทำได้ดีกว่าที่ผ่านมา
คือวันนั้นมันเสียดายถ้าพูดถึงสี่คูณร้อยเนี่ยอันนี้ผมในมุมคนดูนะ
แต่ว่าในในเชิงหลังบ้านก็ก็คงจะเห็นไม่ได้ต่างมาก
ผมว่าช่วงไม้สองไม้สามคือเขาพะวงกันที่บอกเขาห่วงกันเพราะเขากลัวว่าสรอาจจะจะ จะ จะไล่ ไม่ทัน
พอออกไม่สุดเหมือนระยะระยะส่งไม้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เออมันหายไป มันหายไป
แค่นั้นก็สามเม็ดแล้วนะครับ ก็นั่นแหละ
มันก็หายไปสามเมตรก็ไล่ยากเหมือนกัน
ก็เข้าใจมากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ที่เราคุยกันคิดว่าน่าน่าจะอยากจะชี้แจงถูกไหมที่พูดที่นั่นไม่ได้
ครับ คือบางครั้งเนี่ยมันผิดพลาดระหว่างแข่งขันเนี่ย อ๋อ
มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ นะฮะ แต่ว่า ได้คุยรายละเอียดแล้วเรารู้ว่าเกิดจากอะไรอืม
เช่นตัวรับไม้เนี่ยเห็นว่า ไม้สองมาส่งไม้สามไม้สามเป็นกังวลว่า

ก็เลยออกช้าลดมาร์กให้สั้นลง

มันจะไล่ไปถึงจุด นั้น เรา จะเห็นว่าในชิงแชมป์เอเชียตีไม้แป๊บ

รู้สึกมันตีสิบ สิบเมตรกว่าๆนะ

แต่ว่าถ้าเราพูดถึงมุมว่านักกีฬาเจ็บสรุปคือ
คนอยู่จะได้เข้าใจนะเจเจไล่เหตุการณ์ให้
อย่างอย่างไม้หนึ่งเนี่ยคือ ไม้หนึ่งเนี่ยคือคือป่วยถูกไหม โอ้ยเป็นโค

ซึ่งก็อันนี้ก็ว่ากันไปได้ซ้อมมาตั้งนาน
ฉะนั้นร่างกายมัน drop ตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนจะไปแล้ว
เอาแค่หายทันเนี่ยยังลุ้นกันลำบากเลย
ก็คือขีดขีดเดียวขีดเดียวกี่วันก่อนจะบินไป

ขีดเดียว สองวันเดินทางขีดเดียวอีกสองวันเดินทาง
ซึ่งถ้าเกิดว่าสมมุตินะถ้าเกิดว่ายังสองขีดอยู่ทำไง
คือสมคิดกับขิดในเวลา

คือต้าเนี่ย สมบูรณ์พอพอสมควรอยู่แล้ว

เป็นอุบัติเหตุซึ่งซึ่งต้าไม่ได้ผิดด้วย

ที่ต้องแก้ไขสถานการณ์ในในการแข่งขันหลังจากนั้น

แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงว่าถ้านักกีฬา

ถ้าเกิดว่าสามคนแรกเนี่ย
สมบูรณ์หมดอ่า มันก็น่า จะพอ ดันไป ได้ ไม่ป่วยนะ ร่างกาย ดีๆ ยัง ไหวฮะยังไหว
คืออย่างบิวเนี่ยนะฮะหายเจ็บแล้ว
แต่ระยะเวลาที่เขามาสะสมความแข็งแรง

อันนี้เหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย
เราไม่กล้าออกไปพูดณวันนั้น
เพราะว่าเราก็เข้าใจแฟนคลับ
และคนไทยที่คอยลุ้นให้กำลังใจกับนักกีฬานะ ว่า อืม

เราพูดวันนั้นเนี่ยกลายเป็นเรามาแก้ตัว

สมมติสมมติว่า พี่เล็กพี่ใหญ่บอกว่า

ต้องทำใจหน่อยในมุมคนวิ่งก็อาจจะมองว่า
โอ้โหขนาดเขาวิ่งเขายังอยากเต็มที่
แต่ว่าถ้าสมาคมมาบอกว่าอย่างนี้ก็มันก็จะ

ถ้าเราไปออกข่าวอะไรไปเนี่ย

ไปกระทบกับความรู้สึกของนักกีฬาด้วยของของ

ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ ว่าเขาไม่ไม่เต็มร้อยแต่เขาสู้ ใช่
อ่า เพราะนักกีฬาสู้อยู่แล้ว
เราเข้าใจนักกีฬานะฮะ อ่าถ้า

ซึ่งเมื่อกี้เล่ากันไปเนี่ยคนดูคงเข้าใจแล้ว

ถ้าพูดถึงอาการบาดเจ็บเนี่ยณตอนนี้เนี่ย

มันมันเพียงพอไหมถ้าเกิดในมุม เจเรื่อง คือ

อินเดียเป็นประเทศหนึ่งที่ตื่นขึ้นมา

เขาโทรมาคุยกับผมในทางอินเดีย

เขาบอกเขามีหมอประจำทีม
ดูแลเกาะติดตลอดเลย

เพราะว่าอาการเล็กน้อยที่เกิดเนี่ย
แต่ต้องเอาหมอที่ชำนาญเฉพาะทางนะ

ไม่ใช่ เป็นหมอทั่วๆไปหรืออย่างอื่นมาดู

อ่าเพราะฉะนั้นอยากให้ดีอย่างนั้นนะฮะเพราะว่า อ๋อ มองแล้วว่า
ถ้าเราจะก้าวไปสู่ โอลิมปิกลึกๆ

ปีนี้สิบเจ็ด
หมายถึงว่าเราจะคัดเลือกเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีลงมา

มันจะโตถ้าใครมีพรสวรรค์ดีๆไปโตไปห้าปีเนี่ย

สี่คูณร้อยเนี่ยโอเคมันก็จะมีนักกีฬาที่

กับที่ที่อาจจะเริ่มโรยลาลงไป
ตัวเลือกมากขึ้นครับเป็นเรื่องใหญ่

เพราะว่าต้องทำให้มีตัวเลือกครับ
โอ้แต่เท่าที่ฟังแล้วเหมือนงบประมาณก็เข้าใจได้

อยู่เพราะว่าสมาคมต้องพึ่งพิงตัวเองฮะ
อาคารเก็บอุปกรณ์ต่างๆเท่าที่เห็นนะนะ
ใช้เงินสมาคมของตัวเอง

คราวนี้ที่มันมีแต่ว่าเสร็จปุ๊บถ้า
ถ้ามันได้ที่ปุ๊บมันจะได้วางวางแพลนทั้งหมด

อาคารนี้จะเหมาะสมกับการอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยนะครับ

ที่ที่ที่เด็กอาจจะบอกว่า อันนี้เราก็คุยกันได้แหละ
เพราะว่าต้าสรอาก็เป็นคนโพสต์หลังจบ
ว่าเสียดายคืออยากไปเก็บตัวต่างประเทศ

คือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ทราบว่าใครเป็นประธาน

คนที่เป็นประธานต้องมีความเข้าใจเรื่องกีฬามากๆ
ถึงเห็นภาพว่ากีฬาชนิดไหนประเภทไหน

เราทำโครงการไปเนี่ยไปเสนอเนี่ย

เฮ้ย โครงการนี้ดีมากเลย
ถ้าตามแผนงานโครงการเนี่ย

เป้าหมายเราจะเดินทางไปเชียงใหม่อะแต่เราขอ ค่าน้ำมันรถไปแค่นครสวรรค์อะ ไปไม่ถึงเชียงใหม่ แน่เขาบอกให้ทำใหม่เพิ่มมา มันไม่มีทางไปพอหรอกอ่า

หายไปคือคนที่มานั่งเป็นประธานไม่เข้าใจเรื่องการพัฒนาเอ้า

ผมว่าเรื่องอื่น ก็ผมเคย คุยก็ หลายๆ มันร่วมกันฮะร่วมกัน
แล้วจริงๆชนิดกีฬาที่มันที่มันเป็นหลัก

สมมุตินะกีฬาอย่างวอเล็กบอลเนี่ย

มีมาให้แต่มันไม่เพียงพอที่จะไปสแกนทั่วประเทศ

คือของเราไม่เข้าใจเลยว่า
จะพัฒนาคนไปสู่ระดับโลกเนี่ย
ควรจะดูแลกันยังไง
มันมีราคาที่ต้องจ่ายนะใช่ไหมพี่เล็ก

พอพอมานั่งคุยแล้วก็รู้สึกรู้สึกเหนื่อยใจแทนเหมือนกัน
เพราะว่าตอนนี้เด็กมันมีทรัพยากรรออยู่
แต่ว่าการที่จะเรียกเด็กมาเก็บตัวมาซ้อม

กรณ์ฝึกซ้อม กับอุปกรณ์แข่งขันเนี่ย
มันคล้ายกันแต่มันแตกต่างกัน ครับ
อย่างแข่งขันเราจะเลือกอุปกรณ์ที่ดีที่สุด นะใช้แข่งขันเป็นหลัก
แต่ถ้าอุปกรณ์ฝึกซ้อมเราจะอุปกรณ์ที่ดีแต่คงทนซ้อมได้นานมีอายุ ใช้งานนาน มันไม่ เหมือนกันอ่า อ่าผม เข้าใจ
ขอไปแล้วไม่ให้ บอก ผมก็ไม่ไม่รู้สาเหตุ เพราะเคยให้งบมาตัวหนึ่งสำหรับอุปกรณ์ฝึกซ้อมประจำปี
ตั้งแต่ต้นปีอย่างนั้นเราซื้ออุปกรณ์ที่ต้องใช้ฝึกซ้อมเป็นหลัก
คือ จริงๆถ้ามองให้ทะลุต้องรู้แล้วว่า ระหว่างฝึกซ้อมกับวันแข่งขันเนี่ย อุปกรณ์มันคนละตัวกัน
ใช่ มันก็ต้องมีอะไรที่เป็นความเคยชินเหมือนเหมือนฟุตบอลอะเขายังต้องได้เตะลูกฟุตบอลจริงที่จะได้แข่งเลย
คือเราก็ต้องได้มาก่อน ใช่ โอ้โหคุยคุยแล้วนี่มันมัน หลาย แล้วก็งบ
นักกีฬาก็ยังไม่ได้รับเงิน สมาคมก็ทดลองจ่ายเรื่องเก็บตัวไปก่อน อืม
ใช่เพราะไม่งั้นมันเดินต่อไม่ได้ อ่า อันนี้ คือปัญหา
ปัญหาที่สองโค้ชต่างชาติที่เราเข้ามาทำงานให้เราในบ้านเรา
สมาคมต้องทดลองจ่ายให้ทุกเดือน เดือนหนึ่งประมาณเจ็ดแสนบาท
สี่เดือนก็สองล้านแปดสามเดือนก็สองล้านหนึ่ง
สมาคมอะเงินตัวนี้เรามีเงินก้อนหนึ่งไว้หมุนเวียน
พอหมดก๊อกมันก็ไม่เดินต่อไม่ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถามคำเดียวอะ
ทำไมพนักงานกกทจ่ายทุกสิ้นเดือนได้
โค้ชต่างต่างประเทศมาอยู่บ้านเราทำไมจ่ายเขาทุกสิ้นเดือนไม่ได้

ผมผมชอบที่มันต้องมันก็ต้องพูดกันตรงๆเพื่อให้มันเกิดการพัฒนา

อย่าลืมโค้ชทุกคนที่มาทำงานในบ้านเรานะ
เขาต้องส่งเงินกลับไปครอบครัวเขา ใช่
สมาคมจะใจจืดใจดำไม่ดูแลเขาก็ไม่ได้
มีเงินเท่าไหร่ต้องฟักมาลงทุนก่อนจ่ายไปก่อน
ก็เลยเป็นที่มานะที่มันก็อาจจะต้องต้องยากหน่อย

บางประเภทงบประมาณเขาตั้งไว้นี่
มันก็ไม่ได้เต็มที่ที่เราจะใจจ้างโค้ชได้
ก็ต้องมีหาสำรองจ่ายบวกเงินไปด้วยถูกไหมล่ะ
เอาคือวิธีการพิจารณานะ
กันเเงินเดือนโค้ชเนี่ยโค้ชกระโดดสูงคนหนึ่ง

เขาสร้างนักกีฬาหญิงสองคน qualify โอลิมปิกสามครั้ง
ในซีเกมเนี่ย ตัวจริงเจ็บปั๊บ
มือที่สองอยู่ด้วยกันขึ้นมาได้เหรียญทองแทน

เขาสร้างตัวใหม่ตัวแทนตัวตายตัวแทนตลอดเวลาวงรอบ
ปีเนี่ย ผมเพิ่งทำหนังสือเข้าไปเนี่ย
ขอปรับเงินเดือนให้เขาขึ้น เพราะว่าขณะนี้เนี่ย
ต่างชาติมาติดต่อเขาหลายชาติเลยอยากเอาเข้าไป
เดือนหนึ่งอะถ้าเขาได้แปดหมื่นขอให้เขา เพิ่มอีกสองหมื่นให้เขาเหอะ
เขาสร้างมีผลงานตลอดอย่างชิงแชมป์เอเชีย
เหรียญทองแดงโดดสูงชาย ไปเอเชียนเกม ครับ
รู้สึกจะที่สี่ที่ห้า ที่สี่ ที่เกือบได้เหรียญทองแดง อืม อืม
คือมันไปตายด้วยระเบียบของของของการกีฬากองทุนนะ
จำไว้นะ ระเบียบใครสร้าง พระเจ้านี่ขีดไว้เหรอ คนสร้าง

ทำไมไม่พิจารณาว่าจะทำยังไงใช้เงินก้อน เดียวเท่ากันแต่ว่าจะได้ผลมากกว่า มัน อ่า
ซึ่งจริงเวลาทำเรื่องไปอย่างสมาคมกีฬาเองก็ต้องดูแล้วว่า
ศักยภาพของใครสามารถมาสร้างให้มันเกิดผลถูกไหม
เราจะไปขอ ขึ้นเงินเดือนให้โค้ชที่มีผลงานไม่ได้
หลังเอเชียนเกมสามคนกลับไปแล้ว

นี่ผมก็เดี๋ยวทำบันทึกเข้าการกีฬา
ไม่ใช่เขามาอยู่กับเราแล้วไม่มีผลงานเราจะเอาเขาไว้นะ ครับ

อยู่ต้องสร้างนักกีฬารุ่นใหม่มาต่อแถวได้

ถ้าไม่ได้ เราบอกให้เลยว่าหมดสิ้นปี จะไม่สัญญา มัน

เพราะว่ากีฬาประเภทนี้มันเป็นกีฬาที่เอาสถิติเป็นที่ตั้งหมดแล้ว
มันมันมันเห็นว่าพัฒนากันได้ยังไงบ้าง
ไม่แต่ส่งนักกีฬาไปแข่งเนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็จะไปแข่งที่เกาหลี
นักกีฬาที่แข่งชิงแชมป์เอเชีย
เอเชียนเกมรักษาระดับได้อยู่

แต่ถ้าสถิตตกมาอย่างทุบหนักหายไปเม็ดหนึ่งเนี้ย

แสดงว่าหลังจากนี้เป้านี้โอเคต่อต่อเกาหลี

การแก้ไขปัญหาอะไรทุกอย่างมันต้องใช้ระยะเวลา
แต่ถ้าเกิดมองไปถึงถึงโอลิมปิกเนี่ย

เพราะว่าผมผมยังตั้งประเด็นเรื่องว่า

วันนี้คุยกันยังไงครับที่ที่เด็กจะไป

คือเฉพาะโอลิมปิกเอาโอลิมปิกที่ใกล้ตัวก่อนคือ

เรามีโอกาสที่เตรียมตัวให้ดีที่สุดคือ

หมายถึงไปที่นู่นนะ ไปไปแข่ง
แข่งที่บาฮามัส อืม ที่มหามัดเนี่ย
ที่เอ่ออเมริกาใต้อะ

เพราะว่าที่นี่เป็นที่จัด

ปกติเราไม่ค่อยได้ไปใช่ไหมที่เนี่ย
คนเล่าให้ฟังว่าครั้งแรกที่มี

เจ้าภาพประกาศเลยถ้าใครไม่ฉีดยา

และสถิติที่ไปแข่งที่นู่นได้ไปโอลิมปิก

เพราะมันเอาสิบสี่อันดับถูกไหม เออ
เพราะเราไม่ได้แข่งก็หมดสิทธิ์นะฮะอะไรแบบนี้ครับ

มันหลายๆอย่างบางทีเนี่ย
จังหวะมันไม่ดี
สำหรับ ทีม

อบนี้ไปนี่นี่เดินเอกสารกันล่วงหน้าถูกไหมครับ
เพราะว่าเดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนนี้

หนังสือเชิญมาจากอเมริกาแล้วก็ขอวีซ่า
เพราะว่าขณะนี้ผมเองก็

วิ่งเหรียญทอง สองร้อย เมตรของจาเมกา
เขาโอนสัญชาติเป็นอเมริกันแล้ว
อยู่ที่อยู่ที่ลอสแอนเจลิสนี่แหละนะ นะ อ๋อ

ไปถึงกี่วันยังไม่ต้องแข่ง
แล้วก็จะเดินทางเข้าไปก่อนประมาณเจ็ดวัน

เพราะประสบการณ์รอบก่อนก็ที่ไป
ครั้งหนึ่งที่ไปปรับตัวก็

เราขอเข้าประเทศเขาก่อนสักเจ็ดวัน

จะหลับอยู่อย่างนี้ไม่ได้ ระบบประสาทไม่คืนตัว เลยมัน มัน ต่างกันยี่สิบสี่ชั่วโมงไอ้สิบสองชั่วโมงอะ เป็นเรื่องใหญ่ ใช่ว่า มันคือมันข้ามทวีปเอ่อข้ามทวีปไปเนี่ยมันอาการ เจ็ตแลก มันมีครับ
อืม อันนี้มันกลายว่าเรากำลังคุยกันในมุมที่เราเข้าใจกัน
แต่ว่ากลายเป็นว่ากลายเป็นว่าเรากำลังทำงานกับ
เรื่องนี้เคยคุยในที่ คัดเลือกตัวนักกีฬาผมก็เสนอว่า
กีฬาที่มีโอกาสเข้าไปแข่งขันและมีโอกาสเนี่ย
ควรจะให้ไปก่อนอย่างน้อยห้าวันเจ็ดวัน
เพื่อปรับเวลา จริงๆห้าวันเจ็ดวันก็ไม่เยอะแล้วนะ
ใช่ไหมผมว่าก็ไม่เยอะนะ นิดเดียว
ใช่ เปล่าแต่คน ดูแลเงินเนี่ย
ก็คิดว่า ทำไมต้องไปเยอะอย่างนั้น
เขาไม่เคยผ่านการเป็นนักกีฬา
หรือดูแลกีฬาชนิดนั้นๆเขาไม่เข้าใจหรอกว่า
กีฬาเป็นโดยเฉพาะสปรินต์นะ เป็นประเภทที่ระบบประสาท
มันก็ยัง เสียโอกาสนะ
ขนาดนั่งออกบล็อกเนี่ย เหมือนจะนั่งหลับ ได้ไหมล่ะ
ระบบประสาทมันไม่ตื่นนะ เข้าใจครับ
ของการกีฬาออกมาเลยมาสัมผัสของจริง
ในภาคปฏิบัติเลย เขาจะได้เข้าใจว่าโอ้อย่างนี้ได้อย่างนั้นไม่ได้
ควรจะสนับสนุนกันยังไงให้เหมาะสม
เพราะว่านักกีฬาก็อยากมีความสำเร็จได้เหรียญ

เจ้าของเงินการกีฬาเขาก็อยากได้
แต่ผมคิดว่าเขาไม่มีประสบการณ์ครับ

วันนี้ถึงเนาะมันถึงเวลาที่อาจจะต้องต้องพูดกันตรงๆอ่า
หนิกันไม่ใช่อย่างนั้นแต่เราควรต้องทำงานร่วมกันแบบ บูรณากร่วมกั

ผมก็จำได้ว่าทั้งพี่ใหญ่พี่เล็กก็ก็พูดเรื่องนี้มาอยู่แล้วตั้งนานแล้วถูกไหม
ถูกแก้ไข เปล่าคือสิ่งหนึ่งนะคนคุมงบประมาณต้องตื่นด้วย เขาบอกว่าระเบียบมันไม่
ว่าถ้าไปแข่งประเทศที่ต่างกันกี่ชั่วโมงควรจะไปก่อน

เพราะอย่างน้อยๆเนี่ย
วันหนึ่งอะจะฟื้นตัวชั่วโมงกว่า

ถ้ายิ่งไปอเมริกานี่เรื่องใหญ่เลย

สรุปดีกว่าในมุมของพี่ใหญ่พี่เล็ก

สรุปเมื่อกี้ที่ไล่ปัญหามาคนดูฟังตามเข้าใจแล้ว
สิ่งที่อยากให้ให้มีการปรับแก้คือ

ตอนนี้อยากให้แก้ปัญหาเรื่องอะไรบ้าง
ที่มันนอกเหนือจากเรื่องของการฝึกซ้อมของเรา

เรื่องแรกเลย เราตั้งโครงการไปขอไปเนี่ย
อย่ามาอนุมัติใกล้ๆ

เราจะได้ดันต่อ เพราะว่าอย่างของก็ไปฝึกซ้อม
เราบุ๊กฐานที่พักหรือที่ฝึกซ้อม เนี่ยเต็ม หมดแล้วอืม
เพราะฉะนั้นเรื่องใหญ่มากนะหลายแห่งมันจะ เป็นอย่างนี้ อืม

เราต้องมาดูข้อเท็จจริงว่า ประเทศที่ไปน่ะอัตราแลกเปลี่ยนเงินเขา
อยู่จะให้ระบบไทยๆแล้วไปอยู่ที่นั่นเราก็อดตายไปเดียว
แล้วก็แม้แต่ภายในประเทศก็ตามเนี่ย เบี้ยเลี้ยง ซีเกม เก็บเบี้ยเลี้ยงอาหารนะ
อืมสามร้อย วันนี้ค่าข้าวเท่าไหร่แล้วอะ
แล้วนักกีฬาต้องกินอาหารที่มีโภชนาการนะ เออมา กินเหมือนผมมากขึ้นอะไร มากขึ้นใช่
เหมือนผมกินไม่ได้นะอย่าหิวเมื่อไหร่ก็กินก็ไม่ใช่
อย่างอย่างพวกเราเนี่ย ไม่ใช่นักกีฬาเรากินเพียง แก้หิว

ก็อยู่ได้แต่นักกีฬาไม่ได้ ครับ

เขาต้องการมากกว่ามากกว่านั้น

ใช่ไหมคือคือความแบบความทุกข์ใจนักกีฬาที่บอกว่า
วันนี้มาคุยกันเนี่ยคือไม่ไม่ใช่บอกบอกว่าอยากจะให้ให้มาพูดเพื่อให้
ผล ครั้งสุดท้ายผมก็มีโอกาสได้ ส่งทางไลน์หารือท่านผู้ว่าก้องศักดิ์นะ
ท่านก็ตอบมาว่าพร้อมสนับสนุนเต็มที่
อันนี้ท่านผู้ว่ากกทบอกเองแล้วนะ อยาก ท่านใหญ่ อ่า เต็ม ที่
อย่าให้ปัญหาท่านเกิดเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อผมมีโอกาสผมจะได้คุยกับท่านเรื่องนี้ด้วย
นะครับ คือตอนนี้เวลาระดับข้างล่างเนี่ย
ผมก็ไม่เข้าใจระบบการจับบุคลากรแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายเนี่ย

ถ้าได้คนที่เข้าใจเรื่องความเป็นเลิศ ต่อเนื่องต่อเนื่องเนี่ย
มันก็ดีอย่าง เห็นโครงการปั๊บอ๋อใช่ไม่ใช่
แต่ถ้าเอาคนใหม่ๆมาลงทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งแผงเลยเนี่ย
มันก็เป็นปัญหา เพราะ ว่า คนใหม่ๆ ไม่รู้ อ่า มัน เขาเรียก

แม้แต่แข่งคราวนี้
เสนอทีมวิ่งผลัดไปเนี่ยปกติต้องหกคน ชนะ

ไม่รู้กติกาด้วยว่าจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้น
ต้องหกคนถึงแปดสิบคูณร้อย นะ ครับ
แต่อย่างทีมผมจะเอาไปอเมริกาเนี่ย

ถ้ามีใครมีปัญหาสองคนเหลือสองคนตัวเลือก ใช่

คือ คิดว่ายังไงต้องครบเครื่องไว้ก่อน อืมครับ
มีตัวตัวเหลือตัวขาด

แล้วก็เรื่องการซ้อมมันจะได้มันจะได้เข้มข้นอ่า

กรณีวิ่งผลัดในประเทศอเมริกาเนี่ย
ทุกคนพร้อมหมดผมส่งสองทีม

ชัวร์ๆอีกสองคนก็นั่งรออีกสองคนเจ็บก็ไม่ได้
เราต้องสร้างเด็กใหม่ขึ้นมาทดแทนเด็กเก่าด้วย

สิ่งผลพลอยได้ด้วย

เมื่อกี้คุยแล้วไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่าจะเสริมเรื่องไหนครับ
แล้วที่ผมคุมทีมนี่นะสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือยาบำรุง
ซีเกม ที่แข่งที่เขมรเมื่อพฤษภา ของงบไปแล้ว ตั้งแต่ต้นต้นปีนะฮะ
ตั้งแต่ งบปีแล้วตั้งแต่ กันยา ก่อนแข่งซีเกมสองอาทิตย์เขาบอกเขาประชุมกันอยู่
ว่าจะอนุมัติเงิน แต่ว่าอนุมัติแล้วนะป่านนี้ยังไม่ไม่ได้บาทหนึ่งนะ
อ้าวแล้วแล้วยาที่จะจะใช้ทำไงเราก็ซื้อเอง
ซื้อเองสมาคมออกตังค์ ซื้อเองตลอดซื้อเองตลอด
ผมทำได้ว่าคุณเก่งถึงขนาดรู้ว่ากีฬาประเภทไหนต้องกินยาอะไร
อืม อันนี้ก็จริงนะ
มันต่างกันนะ ไม่ แต่ แต่ละประเภทกินยาแตกต่างกัน อ่าใช่
เฉพาะในกีฬานะ มีตั้งยี่สิบหก ยี่สิบห้าประเภทเนี่ย มันก็แตกต่างกันแล้ว
ครับ สปรินกับสตีรอยด์กินเหมือนกัน กลุ่มระยะไกลอีกแบบหนึ่งกลุ่มล่างอีกแบบหนึ่งยา
ครับ เพราะฉะนั้นเออเราก็บอกต้องซื้อตามที่เขากำหนดไว้
ผมบอกอย่างนี้บ้านมันก็ คงอยู่แถวนี้ไปไหนไม่

เจียนตายแล้ว นั่นน่ะสิคืออยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า งบประมาณที่

เอเชียนเกมหรือโอลิมปิกก็ตามเนี่ย

แล้วทำไมปล่อยให้ห้วงเวลาเลยมาหลายเดือน

อืม นี่อันนี้คือที่คุยกันเนี่ยคือช้าไม่ว่า

เปล่าจริงๆแล้วอย่างงบเก็บตัวไม่ควรช้า

ซึ่งมาประชุมน่าจะอนุมัติ

แล้วทำเรื่องไปตั้งแต่กันยาปีก่อนถูกไหม

ก็พูดง่ายว่า

ถ้าไม่แก้ไขระบบให้ดีๆนะ
เราไปเจ้าภาพซีเกม

อย่าไปแพ้เวียดนามแล้วกัน
ใช่อันนี้ไม่ต้องมองไม่ต้องมองไกลถึงไหนนะ

ป่านนี้ยังไม่รู้ว่ากีฬาไหนจะแข่งที่ไหนเลย
เออใช่ใช่ใช่